มาดูฝากฝั่งของทางรัฐบาลกันหน่อยนะฮะแน่นอนเหตุที่มันเกิดขึ้น
ก็มีการตั้งข้อสังเกตจากพบทบ.
ว่าเป็นคนกลุ่มหน้าเดิมหรือเปล่าที่เคยก่อเหตุมาเมื่อไม่นาน
แต่ว่าทางด้านของหัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็บอกว่าไม่น่าเกี่ยวกัน
เพราะว่าคนเหล่านี้ติดคุกไปแล้ว
รัฐบาลเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้พลเอกประยุจันทร์โอชานายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็ขอบคุณ
ตำรวจแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงครับที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
พร้อมยืนยันนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
จะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของไทย
ให้ประชาชนเชื่อใจว่ารัฐบาลจะควบคุมคลี่คลายสถานการณ์ได้โดยเร็ว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็สั่งให้ผู้ว่าทั่วประเทศดำเนินการอย่างเข้มงวด
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครเองก็ต้องติดตามและเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนที่ทางด้านของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผบทบตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการกระทำของคนกลุ่มเดิมนั้นเนี่ย
ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อปกปิดหรือกรบข่าว
กรบข่าวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวคำถวายสัตว์ปริญญาณตนไม่ครบ
ซึ่งจะทำให้รัฐบาลนั้นไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้
ไม่ใช่การก่อเหตุรับน้องพลเอกประยุทธ์ที่มาควบคุมดูแลเหตุการณ์องค์กรตำรวจนั่นเอง

ที่ว่ากลุ่มเดิมจากหลักฐาน
ว่าคิดเอาเองเคยจับได้หรือไม่เคยจับได้
พร้อมบอกด้วยว่าระเบิดทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวง
เราต้องอาศัยการแก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพ
นี่ก็เป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของฝากฝั่งการเมืองนั่นเองนะครับ